วันนี้เป็นอีกครั้งนะครับที่โลกต้องรับรู้ข่าวเศร้า
ซึ่งเป็นความรุนแรงที่เกิดจากการเกลียดชัง
เมื่อสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรหญิงของอังกฤษ
ถูกคนร้ายยิงแล้วก็แทงในช่วงกลางวันแสกกลางถนน
ซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะไม่พอใจนโยบายของเธอ
ที่ไปเห็นอกเห็นใจผู้อพยพ
ในขณะที่การถกเถียงในเรื่องของการแยกตัวของอังกฤษ
ออกจากสหภาพยุโรปกำลังเป็นไปอย่างดุเดือด
นี่ก็เป็นภาพวินาทีที่ตำรวจอังกฤษนะครับเข้าไปจับกลุ่มตัวนาย
และมีดกระหน่ำแทงนางโจคอกซ์
สสพักแรงงานกลางถนนหน้าห้องสมุด
อังกฤษต้องมาก่อนถึงสองครั้ง
รณรงค์ให้อังกฤษแยกตัวออกจากสหภาพยุโรป
อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าได้ยินเสียงปืนหลายครั้ง
ก่อนที่จะเห็นร่างของนางคอกซ์คว่ำลงกับพื้น
ยังไม่มีการยืนยันถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
มีประวัติคลั่งรัฐธินาซีใหม่และกลุ่มชาตินิยมของคนขาวมานาน
ยังเคยเรียกร้องให้มีการสถาปนาประเทศ
สำหรับคนผิวขาวและกำจัดชาวยิวให้หมดไป
และยังมีประวัติป่วยทางจิตด้วย
สำหรับพิธีศพของสสหญิงก็ได้ถูกจัดขึ้นที่โบสถ์เซนต์ปีเตอร์ในเมืองเบอร์สทอล
และยังมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมวางดอกไม้
และแผ่นกระดาษเขียนคำรำลึกถึงบริเวณจตุรัสหน้าอาคารรัฐสภา
ส่วนที่บ้านเรือในกรุงลอนดอนซึ่งเธออาศัยอยู่พร้อมกับครอบครัว
ก็มีกลุ่มเพื่อนบ้านที่ต่างเดินทางมาวางดอกไม้
และเป่าแตรของบ้านเรือลำนี้เพื่อไว้อะไรต่อการจากไปของเธอ
โดยหลายคนบอกว่าเธอเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ไฟแรง
และมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่เธอรณรงค์ เบรนดอน ค็อกซ์สามีของเธอกล่าวว่า สิ่งที่เธอต้อง
และอย่างที่สองคือให้เรารวมกันเป็นหนึ่ง
ต่อสู้ความเกลียดชังที่ได้ฆ่าชีวิตของเธอ